สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ Express News สิบห้านาฬิกา
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในกรุงเทพมหานคร
ที่จะมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
และตอนนี้เองทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่
รองรับพุทธศาสนิกชนกว่า หนึ่งหมื่นคน
ซึ่งคาดว่าจะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันในคืนนี้ค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะ เชิญค่ะ
บรรยากาศที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ
มีประชาชนจำนวนมากนะคะเดินทางมาไหว้พระทำบุญ
เพื่อเสริมสิริมงคลรับปีใหม่
ขณะที่บริเวณวัดค่ะก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่
เพื่อที่จะรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้ค่ะ
บริเวณโบสถ์น้อยด้านหน้าพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
ประดิษฐานสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
คือจุดที่ประชาชนนิยมมาไหว้ขอพรค่ะ
หลายคนนะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

เพราะเชื่อว่าจะส่งผลให้โชคดีตลอดทั้งปีหน้า
เช่นเดียวกับวิพามงคลสกุลกิจชาวกรุงเทพมหานคร
ที่ชวนลูกหลานมาล่องเรือไหว้พระ
พร้อมขอพรให้ปีหน้าธุรกิจที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จค่ะ
ขอให้กิจการค้าขายดีขึ้น
ครอบครัวลูกหลานมีความสุขค่ะ

ว่าเราสามารถเรียกคนในครอบครัวเข้าวัดได้
ด้วยความเต็มใจแล้วก็มาพร้อมกันค่ะ

ขอวันใหม่ปีใหม่รับแต่สิ่งดีให้กับชีวิตและครอบครัว
จากนี้ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้
ยังเป็นอีกสถานที่หลักในกรุงเทพมหานคร
ที่จะมีการจัดกิจกรรมอันเป็นมงคล

ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม

จัดขึ้นโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
เพื่อให้ประชาชนชาวไทยก้าวข้ามปีนี้
จิตใจที่บริสุทธิ์สงบนิ่ง
และมีสติต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ทางวัดนะคะได้มีการจัดพื้นที่รองรับประชาชน
ที่จะเดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีในคืนนี้

เพิ่มแสงสว่างทั่วบริเวณวัด
และเตรียมปูเสือบริเวณภายในรอบพระปราง
และสนามย่ารอบวัดในเวลา สิบหก นาฬิกาค่ะ
ซึ่งจะสามารถรองรับประชาชนได้จำนวนกว่าหนึ่งหมื่นคน
นอกจากนี้นะคะทางวัดจะเริ่มแจกหนังสือสวดมนต์ฟรี
จำนวนหนึ่งหมื่นเล่มในเวลาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
สำหรับกำหนดการการสวดมนต์ในคืนนี้นะคะ
จะเริ่มสวดมนต์ในเวลาสี่ทุ่ม
ซึ่งจะเป็นการสวดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
และจะเริ่มสวดมนต์ข้ามปีในเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ
กระมวลวันการีพัฒน์ข่าวชะลัดทีวี
รายงานสดจากวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ